คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ
เรื่องของการเมืองและการชุมนุมนะครับ
เพราะเมื่อวานนี้พอมีข่าวออกมานะฮะ
ว่านายกรัฐมนตรีมีแถลงการ
ในการที่จะยกระดับบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้น
เพราะถือว่าสถานการณ์นั้นยังไม่คลี่คลายนะครับ
ทีนี้ในฝากฝั่งของกลุ่มผู้ชุมนุมโดยเฉพาะแกนนำอย่างนายอานนท์นำพาเนี่ย
มีการโพสต์ในโซเชียลของเขาเอง
บอกว่าทางเราก็ต้องยกเพดานการต่อสู้เหมือนกันนะครับ
คือเป็นโพสต์ที่เกิดขึ้นมาเมื่อ ยี่สิบสาม ชั่วโมงที่แล้วนะฮะ
เราขออนุญาตเอาโพสต์นั้นก่อนได้ไหมฮะ
โพสต์เมื่อ ยี่สิบสาม ชั่วโมงที่แล้วนะครับ
หลังจากที่บอกว่าได้ทราบแถลงการของนายกรัฐมนตรี

หลังจากที่เขาบอกว่าเขาทราบแถลงการของนายยกรัฐมนตรี
ว่าจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้น
ในสถานการณ์ที่ยังไม่ขี้คลายนะฮะ
นายอานนท์นำพาได้มีการพูดถึงเรื่องนี้

ว่าการต่อสู้แบบสันติวิธี
ไม่ใช่มานั่งพับเพียบแล้วเรียกร้อง
เพราะที่ผ่านมามีทางกลุ่ม

ก็คือการใช้สีใช้น้ำ

จะใช้กฎหมายรุนแรงมาควบคุม
และห้ามไม่ให้มีการชุมนุม
ทางกลุ่มราศดรก็จะใช้การชุมนุม
สันติวิธีขั้นสูงต่อรัฐบาล

นี่เป็นสิ่งที่นายอานนท์นำพาเนี่ย
ได้พูดกับนักข่าวของเรานะครับ

ประยุทธ์ประกาศรบกับประชาชน
ทีนี้ฮะสำหรับใครที่ยังไม่เลือกข้าง

นี่คือโพสต์เมื่อวานนี้

เตรียมรับอะไรต่างนานาจากพวกประยุทธ์

การดูแลจิตใจให้เข้มแข็งนะฮะ

เพื่อสังคมใหม่ของเราทุกคน

พวกเรายืนยันสันติวิธีขั้นสูงสุด
แต่เป็นการยกเพดานในการต่อสู้

หลังจากนั้นเขาก็จะโพสต์เรื่องของ
มาตราทางกฎหมายต่างอะไรต่างนะฮะ
แล้วก็โพสต์การเข้าไปเยี่ยม
แนวหน้าอาชีวะที่ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาล
และล่าสุดสองชั่วโมงที่ผ่านมา
คือสักประมาณเก้าโมงห้าสิบสองนาทีนะ
โพสต์ข้อความสั้นออกมาแบบนี้ครับ
ประยุทธ์อาจลาออกก่อนวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
ผมเข้าไปดูมีความคิดความเห็น

ตอนที่เราเข้าไปดูมีการแชร์พันกว่าครั้งเหมือนกัน
นี่นะฮะอันนี้เป็นทีมข่าวเราเอามาตั้งแต่ช่วงเช้านะ
แต่ถ้ามาถึงตอนนี้นะครับในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีเนี่ย
ความคิดเห็นเป็นพันแชร์กันเป็นพันเหมือนกันนะฮะ
แต่ว่าก็ต้องรอดูนะว่านายอานนท์
เขาจะมาโพสต์อะไรต่อจากนั้นหรือเปล่า
แต่เท่าที่เห็นก็มีโพสต์นะบอกว่าเบิ่มเบิ่มครับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คุณผู้ชมฮะเช่นเดียวกับนางสาวชนทิชาแจ้งเร็วหนึ่งในแกนนำกลุ่มราษฎรนะครับยืนยันว่าจะไม่มีการถอยอย่างเด็ดขาดแม้นายกรัฐมนตรีจะประกาศยกระดับการใช้กฎหมายกับ
ผู้ชุมนุมเมื่อรัฐบาลเลือกที่จะปิดประตูหาทางออกร่วมกัน
การชุมนุมครั้งนี้และหลังจากนี้จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ